คุณผู้ชมคะเก้าวันกว่าที่ผ่านไปเนี่ยนะคะ
นอกจากจะเป็นทีมกู้ภัยนักประดาน้ำ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานที่หลั่งไหลเข้าไปที่หน้าถ้ำหลวงแล้วเนี่ย
น้ำใจคนไทยก็ไหลไปที่นั่นไม่แพ้กันนะคะ
เหล่าจิตอาสาเนี่ยเขาก็ร่วมกันไปอยู่ที่นั่น
คือเรียกว่าเอาความสามารถ
เอาความช่วยเหลืออะไรที่ตัวเองทำได้

คือคอยเป็นฝ่ายสนับสนุน
เจ้าหน้าที่ก็ดีว่าใครจะมีอาหารการกินหรือเปล่า
เจ็บป่วยตรงไหนอย่างไรไหมนะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
กับคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
รายงานมาจากในพื้นที่ค่ะ

กับภารกิจการค้นหาสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย

ก็มีหลายหน่วยงานนะคะเดินทางเข้ามา

ไปถึงจิตอาสาที่ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปคุยกับพวกเขา
พวกเขาบอกว่าที่เดินทางมาในวันนี้
เพราะว่าตั้งใจจะมาช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
พวกเขามาด้วยใจโดยไม่หวังผลตอบแทน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พัฒนานาริตะอายุสี่สิบแปดปี
ชาวตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
หนึ่งในจิตอาสาที่มาช่วยทำอาหารให้เจ้าหน้าที่
ปฏิบัติภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าว
ก็ได้ชักชวนเพื่อนมาด้วยกัน
จากที่มาเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
และรอรับทีมหมูป่ากลับบ้าน
ก็กลายเป็นจิตอาสาช่วยหุงหาอาหารให้เจ้าหน้าที่
ได้มีพลังในภารกิจนี้
และตั้งใจว่าจะอยู่ช่วยจนกว่าจะช่วยทีมหมูป่า

คนอยู่ข้างในก็เหนื่อย
ทุกคนหิวค่ะทุกคนอยากทาน
เราแบบเราสงสารทุกคนที่ทำงานเหนื่อย

ทีแรกเราก็คิดว่าเด็กเดี๋ยวก็คงออกมา

แต่ รอทุกวันทุกวันเขาก็ยังไม่ออกมา

เราก็เลยต้องมาทุกวันทุกวันนะคะค่ะ
คือนี่คือการรอคอยของพวกเรา
เช่นเดียวกับลุงอวยเสวีสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านตำบลแม่สายอำเภอแม่สาย
นำรถจักรยานยนต์มาจากบ้านเพื่อรับส่งเจ้าหน้าที่
ทำแบบนี้มาสี่วันแล้วโดยไม่ขอรับเงินจากผู้ใช้บริการ
และแม้จะต้องควักเงินลงทุนเติมน้ำมันเอง
แต่ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับการได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
เพื่อพาทีมหมูป่ากลับบ้านให้ได้
พอดีผมมานี่ได้สี่วันแล้ว
ช่วยจิตอาสาขับรถมอเตอร์ไซค์รับส่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่ออะไร
ทุกหน่วยผมจะรับส่ง ไปไหนก็ไป
ครับเต็มใจช่วยเท่าที่จะช่วยได้
เพราะน้อง ก็นึกถึงน้องแล้วก็ใจไม่สบาย
ผมก็ต้องมามาช่วยทุกวัน
ก็จะช่วยจนกว่าจะ

ลุงอวยยังบอกด้วยว่าแม้จะต้องขี่รถรับส่งตลอดทั้งวัน
บนถนนดินโครนที่ลื่นและอันตราย
แต่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือท้อใจ
เพราะความสุขคือการได้ช่วยเหลือ
ยืนยันว่าจะเป็นจิตอาสาให้บริการรับส่งแบบนี้
ไปจนกว่าวันสุดท้ายของภารกิจ
นอกจากนี้ยังมีจิตอาสารับซักรีดเสื้อผ้า
เป็นร้านของระวินมาสลือเลิศหรือเปรม
อายุสามสิบแปดปีชาวอำเภอแม่จันทร์
ร้านตั้งอยู่ห่างจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
แต่ละวันจะมีเสื้อผ้าของทหารส่งมาซักกว่าหกสิบชุด

เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีชุดสำหรับใส่ไปปฏิบัติภารกิจ
นี่สะท้อนให้เห็นว่าในวิกฤตยังเห็นน้ำใจคนไทย
หลั่งไหลมาจากทั่วทุกแห่งเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
คือช่วย สิบสาม ชีวิต ออกจากถ้ำสู่อ้อมอกครอบครัวให้ได้อย่างปลอดภัย
นัทชัยลาวหบุตรถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และจนถึงขณะนี้นะคะแม้ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน
แต่ว่าคุณผู้ชมยังจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันยังคงมี
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจนี้อยู่นะคะ
กลับออกมาจากถ้ำเพื่อสู่อ้อมอกครอบครัวให้ได้
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าที่นี่นะคะ
เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ที่นี่อย่างต่อเนื่อง
อรพันธ์ ทองคำรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ

ครับก็อย่างที่เห็นนะครับจิตอาสาหลากหลายพื้นที่นะครับ

เรื่องของเอาหงอาหารก็กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะ
เข้าไปช่วยเหลือมันเหนื่อยนะฮะ
ก็มีเอาหงอาหารอะไรให้อย่างเต็มที่นะครับ